คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์เป็นเหตุประทึกเหมือนกัน

แล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย

แสดงว่าร้านนั้น มีหลายลูกเลยนะคะน่ะ แต่ละร้านมีหลายลูก น้องอิงขยับ
แก๊สระเบิด

โอ้โหคุณดิฉันนึกว่าในหนังสงคราม นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอย่างที่บอกค่ะเกิดขึ้นในโรงอาหารของโรงเรียนน่ะ ครับเนี่ย
ถังแก๊สระเบิดตุ้มตุ้มนับกันได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครั้งคุณนี่ยังกับคลังแสงย่อมๆเลยนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาตีห้าครึ่งค่ะนี่คือที่โรงอาหารของโรงเรียนวัดด่านสำโรงนะคะที่สมุทรปราการ
คุณถ้ามันเกิดสายกว่านี้อีกหน่อยตอนที่เด็กมาแล้วมาทานข้าวเช้ากันที่โรงอาหารมันจะเกิดความสูญเสียมากเลยนะคะ

เอารถดับเพลิงมาเลยค่ะเห็นไฟลุกไหม้แบบนี้รถดับเพลิงมาสี่คันแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้เป็นอาคารสูงสามชั้นค่ะ
แล้วต้นเพลิงเกิดขึ้นในห้องครัวของร้านขายอาหาร
ใต้ถุนชั้นหนึ่งนี่แหละที่เป็นโรงอาหารเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไฟมันไหม้
มันไหม้แรงแล้วตุ้มตุ้มตุ้มเสียงที่ได้ยินเป็นระยะระยะ
ตอนฉีดน้ำไปเรื่อยก็ยังได้ยินตุ้มอยู่เลยนะ
คุณถังแก๊สระเบิดแล้วค่อยระเบิดต่อเนื่องกันเป็นจังหวะจังหวะแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะต้องพยายามเข้าไปจะไปปิดวาวแก๊ส
ขนย้ายถังแก๊สเกือบสิบถังออกจากจุดที่เกิดเหตุ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ถังแก๊สระเบิดขนาดนี้ไฟไหม้ขนาดนี้ข้าวของก็เสียหายหมด
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะว่าถังแก๊สที่มันระเบิด
มันวางเรียงติดกันกี่ถัง
ผมถึงได้บอกอย่างกับคลังแสงย่อมเลยอันตรายมาก

คือดิฉันแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดถังแก๊สแล้วมันเกิดเหตุการณ์ระเบิดเนี้ย

มันอันตรายแล้วรวมกันหลายถังแบบนี้

ใช่เราไปคุยกับทางด้านคุณป้าสุวรรณีจำนงศักดิ์นะคะ
ที่เป็นพันโรงอยู่ที่โรงเรียนนี้
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นทำงานอยู่ด้านหลังโรงเรียนค่ะ
แล้วได้ยินเสียงตึ้มตึ้มขึ้นมาเนี่ยนะ

คุณป้าเนี่ยรีบวิ่งมาดูเลย
ตอนนั้นเห็นคนเจ็บเป็นพ่อครัว
วิ่งมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ตะโกนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย

พยายามจะเปิดวาวแก๊สเพื่อทำอาหาร
แต่วาวถังแก๊สมันแน่นคุณผู้ชม

เพราะตรงวาวแก๊สนี่นะอันตรายมากนะคุณนะ

ได้ยินเสียงระเบิดตุ้มแล้วทีนี้มีคนออกไปบอกว่า
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผู้ชาย

คนเจ็บอะนะบอกช่วยผมด้วยโดนแก๊สระเบิดเหรอครับ

เป็นพ่อครัวเจ็บเยอะไหม

ไหม ไม่เยอะยังไม่เยอะ ก็ยังคุมกันไม่ได้ ต้นเพลิงมันเกิดจากอะไรครับ ถังแก๊สเขาบอกว่าที่ที่แม่ครัวเขาที่เขาเล่าเขาบอกว่า ครับ เขาหมุนถังแก๊สไม่ได้ ครับ แล้วลูกเออคนผู้ชายอะเขาไปเคาะเคาะเคาะ โอ้เนี่ยแหละ

ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะแล้วมันอาจจะเกิดประกายไฟได้นะคุณนะ
แล้วไฟลุกไฟติดบึ้มเลยนะฮะ อันตรายมากเลยอะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีรายงานว่าตอนที่เกิดเหตุระเบิดเนี่ย

ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน

ตอนนี้พลเมืองดีก็นำตัวคนเจ็บทั้งสองคนเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลสำรงการแพทย์แล้วนะคะ
แล้วดูสิสภาพอันนี้คือพวกแบบผลไม้ต่างที่เตรียมมา
จะทำอาหารกลางวันให้กับเด็กนะคะ

วันนี้ก็เลยต้องสั่งหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวัน

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบความเสียหาย
ส่วนสาเหตุที่เกิดไฟไหม้
เกิดจากแก๊สหุงต้มมันรั่วไหล

เกี่ยวข้องกับการที่เอาเหล็กเคาะด้วยไหม

เดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน

หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ต่อไปด้วยนะคะ
เพราะตอนนี้พิสูจน์หลักฐานคงอยู่ในพื้นที่แล้วล่ะฮะ
เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะฮะ
เป็นเหตุระทึกทั้งสองเหตุเลย